ทุ่มเมื่อคืนก่อนค่ะพ่อตาดักซุ่มยิงลูกเขยจนเสียชีวิตหน้าบ้านเลย
พ่อตาบอกทนไม่ไหวจริงไอ้ลูกเขยคนนี้ชอบทะเลาะกับลูกสาว
ลูกสาวหอบผ้าหอบผ่อนหอบหลานมาต้องมาอยู่บ้านพ่อตาแม่ยาย
หลานอายุสองขวบเองเด็กผู้หญิงลูกเขยกำลังจะมารับลูกสองขวบไป
พ่อตาดักอยู่ยิงใส่เลยนะคะนี่ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มคืนวันที่ยี่สิบสี่มกราคม
ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชไปตรวจสอบนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองเลยค่ะตำบลโพเสด็จ
พบศพนายอัธพรสินทูหรือในไผ่อายุ๓
เป็นลูกจ้างสำนักงานเทศบาลตำบลลานสกาสภาพศพใส่เสื้อยืดคอกลมสีดำ
กางเกงขาสามส่วนลายพรางทหารนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ใต้ต้นมังคุด
สภาพศพเนี่ยนะคะที่หน้าอกที่ท้องถูกยิงเป็นสิบรูค่ะ
คนก่อเหตุคือพ่อตาของผู้ตายนะคะนายอเนกหรือนายสุนทรหย่าหนานอายุหก
เป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลโพเสด็จ
หลังก่อเหตุเจ้าหน้าที่รวบตัวเอาไว้ได้เพราะว่าก่อเหตุเสร็จ
พ่อตาทำยังไงต่อรู้ไหมคะไปนั่งกินเบียร์ คือหนำใจแล้วไปนั่งกินเบียร์อยู่กับเพื่อน
ที่ร้านขายของชำหน้าปากซอยเจ้าที่ก็ไปรวบตัวเลยนะคะ
ที่ตัวมีปืนค่ะเป็นปืนจุดสามแปดกระบอกหนึ่งแล้วก็มีกระสุนอยู่ด้วย
ก็นำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักสพนครศรีธรรมราชนะคะ
ตัวพ่อตาให้ข้อมูลกับตำรวจแบบนี้ค่ะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายอัธพรผู้ตายขับรถกระบะอีซูซูสีดำมาจากอำเภอลานสกา
มารับลูกสาวอายุสองขวบที่บ้านพ่อตานี่แหละ
เพราะทะเลาะกับนางยุวดียาหนานอายุสามสิบสองปีภรรยา
หอบผ้าหอบผ่อนหอบลูกมาอยู่บ้านพ่อตาแม่ยาย
อยู่บ้านพ่อแม่ของตัวเองนายอัธพรจอดรถริมถนน
เดินเข้าไปที่บ้านของพ่อตาห่างจากถนนประมาณห้าสิบเมตร
แล้วมันก็มืดด้วยอะนะคะจู่จู่โอ้โหถูกปืนยิงใส่เลย
เป็นปืนลูกซองสั้นยิงใส่สองนัดนายอัธพรล้มฟุบ
ใต้ต้นมังคุดคนยิงก็วิ่งหนีหายไป
อัธพรก็เสียชีวิตอยู่ใต้ต้นมังคุด
ซึ่งคนยิงก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือพ่อตานี่แหละดักซุ่มเลยอะ
เดินเข้ามาที่บ้านยิงใส่เลยนะคะค่ะจากการสอบปากคำ
ก็สันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นเรื่องนี้แหละความขัดแย้งที่ว่า
ลูกเขยทะเลาะกับลูกสาวเป็นประจำ
ตัวพ่อตาก็เลยทนไม่ไหวโมโหยิงใส่
แต่พ่อตาบอกว่า ตอนเกิดเหตุเนี่ยกินเบียร์อยู่กับเพื่อนบ้าน
ร้านขายของชำปากซอย ไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนแรกปฏิเสธบอกว่าตัวเองไม่เกี่ยว
ไม่ได้ทำ อืม เออกินเบียร์อยู่
แต่สุดท้ายศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชออกหมายจับนะคะ
แม่ของผู้ตายค่ะคุณแม่ปรานีสินทูอายุหกสิบบอกว่าลูกชายคบหากับลูกสาวของนายอเนกผู้ต้องหา
มีลูกสาวด้วยกันอายุสองขวบที่ผ่านมาพ่อตากีดกันมาตลอด
ก็รับหลานมาเลี้ยงที่บ้านผลัดกันเลี้ยงหลานวันเกิดเหตุลูกชายบอกว่าจะไปรับหลาน
หลังจากนั้นติดต่อไม่ได้เลยมารู้อีกทีถูกยิงเสียชีวิตหน้าบ้านพ่อตา
สาเหตุก็คือน่าจะเป็นลักษณะที่ว่าพ่อตาไม่ชอบลูกเขยไม่ชอบมาตั้งแต่ต้น
ไม่ชอบมาตั้งแต่แรกแล้วก็กีดกันมาตลอด
ไปหมามากันอยู่ตลอดเลยไปไปหมามาป้าก็เลี้ยงเองนะแม่ก็วันตอนเกิดอยู่โรงพยาบาลแม่ก็ไม่ไปเลยเลย ตั้งทีนี้ป้ามาเลี้ยงสามเดือนแล้วลูกลูกลูกป้ายันก็ว่าป่าลูกไปกลับบ้าน ตอนสามเดือนนั้นนั้น
แม่ก็ไม่เคยเห็นหน้าล้านแต่พอก็มาซึ่งกทีนี้ก็ป้าว่าเออยัยละสามเดือนฉังอะไรนะว่าพาไปได้ก็ให้ก็ไปกทีนี้ก็ไปไปหมามาอยู่เลยทีนี้ป่าลูกไปไปหมามาก็อยู่แบบนั้นเลยทีนี้อยู่ตั้งบางทีบอกเขาไม่พอใจเขาก็ไปไปปาก
พ่อตาไม่ได้ประกันตัวนะคะอยู่ระหว่างการฝากขังสารจังหวัดน